ยังอยู่ที่อันนี้อุบัติเหตุครับ รถจักรยานยนต์ชนประสานงา ค่ะ
ไฟลุกท่วมฮะที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับ
คุณผู้ชมฮะไฟลุกมีคนเสียชีวิตนะครับ
หนึ่งศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนฮะ
ดูสิครับโอ้โห โอ้โหไฟลุกท่วมเลย
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายควนขนุนควนพลีฮะ
หมู่สามบ้านโคกวัดตำบลและก็อำเภอควนขนุนพัทธลุง
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ตำรวจไปกู้ภัยไปไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบรถจักรยายนสองคันถูกไฟไหม้เหลือแต่ซากครับ
โอ้โหในกองไฟเจอศพครับนายจีระเดชสุขท่านอายุสามสิบแปดปีถูกไฟไหม้ฮะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกคนคือนายนรงบุญสนิทอายุสี่สิบห้า
มีแผลถูกไฟไหม้เหมือนกันร่างเนี่ยกระเด็นออกไปจากตัวรถนะครับ
ทำให้ไฟเนี่ยไหม้แค่บางส่วนของร่างกายพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลครับ
เกิดเหตุนายนรงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักครับ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว รถของนายจีระในสภาพเก่า
คุณผู้ชมน้ำมันมันก็ออกมาสิ
เป็นเหตุให้นายจีระครับที่ล้มอยู่ข้างรถถูกไฟคลอกครับ
ของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วยครับ ครับ